จับมือประคอง
ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป
อายคือปริญญาใจ
น้องจึงยิ้มได้วันนี้

เป็นสีสันของรายการเราจริงเลยนะ
แล้วก็ปากนี่ก็ร้องตามไปด้วยได้ด้วยนะ
แล้วไม่ใช่ลำธรรมดาเป็นรีวิว

จินตลีลาประกอบเพลง

และอยากให้วิเคราะห์สักนิดนึงว่าน้องดำร้องเป็นยังไงบ้างคะพี่ชีพ

เพราะอยู่ใกล้คนหล่อคนสวยมันต้องร้องเพราะอยู่แล้ว

แม่ที่ร้านขายอะไรนะคะ

แม่ไม่เหมือนขายปลาท่องโกเลยเหมือนขายนมคกหยอดเกม
แหมวันนี้ป้าดำนี่สุดยอด
น้ำเสียงลีลา ไม่ธรรมดาจริง
สมกับเป็นนักสู้ชีวิต

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
ป้าดำนักสู้ชีวิตของเราร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
ป้าดำร้อง ได้ครับ
ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ล้าน
จังหวะอย่างกับละครซิตคอม จังหวะเป๊ะมาก

ไม่ สวรรค์ก็เมตตาให้กอดพระเอกกับนางเอก
มีแต่ความสุขครับสบาย
ค่ะแล้วก็มีความสุขบวกไปอีกค่ะเพราะว่าเงินบวกด้วยนะคะ
ตอนนี้รับราคาสองหมื่นบาท
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทรับไปแล้วจาก
สิริพรอำไพพงศ์นะครับปริญญาใจนั่นเอง
ก็เป็นเพลงเก่งนะครับของพี่นางอีกเพลงหนึ่งทีเดียว
ผ่านไปสองเพลงแบบว่าสบายชิว

ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่แสดงออกมา
แต่เมื่อกี้เห็นเลยว่าดีใจดีใจเพราะ
แล้วไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ ค่ะแต่ว่าจบจากรายการของเราไม่ต้องย้ายหนีไปไหนนะคะดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับ แล้ววันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้อง

ชีพไปไหนมาเนี่ยไม่พูด
โกยขึ้นไปบนห้องได้ถามไหมว่าไปไหนมา

เป๊กกี้ถาม
แล้วป้าชีพคิดว่าจะกลับสภาพเดิมได้ไหม
ถ้าน้องร้องได้ล้านหนึ่งอะ

แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมั่น ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ
ป้าดำร้อง